คุณผู้ชมวันนี้วันที่ สามสิบ มิถุนายน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะพรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่คุณ?

เป็นวันที่๑นี่แหละ
บางคนบางคนแล้วกันที่ชอบเสี่ยงเลขนะ

เรามีข่าวนิดหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลข
หนึ่งหนึ่งมาจากไหนเนี่ยเลขนี้นะหนึ่งหนึ่งมาจากไหนนะ นั่นน่ะสิต้องไปดูข่าวนี้ละกัน นั่นน่ะสิ อะ
ไปเลยครับชาวบ้านนำรถเครนคุณคันใหญ่ยักษ์แบบนี้

ซึ่งต้นโพมีความยาว หก เมตร ขนาด สี่ คนโอบ

เป็นที่สิงสถิตของเจ้าแม่สบายทองกิ่ง
แล้วก็ต้นโพต้นนี้จมน้ำหน้าวัดโพธาบรามตำบลแพรก
ศรีราชาอำเภอสันขบุรีจังหวัดชัยนาธนะครับ
ก่อนหน้านี้เจ้าแม่สบายทองกิ่ง
ได้เข้าสิงร่างของเด็กหญิงสิริประภาแก้วศรีอายุ สิบเอ็ด ปีนะครับ

ทำไมต้องย้ำกันนะเราสองคนเนี่ยนะ
เช็คชัวร์ข่าวไงต้องมีความถูกต้อง

บอกว่าเจ้าแม่สบายทองกิ่งบอกว่าสถิตอยู่ที่ต้นโพใต้น้ำ
หน้าวัด ตอนนี้อยากจะขึ้นมาอยู่กับน้องๆ
โดยขณะเข้าสิงร่างของเด็กหญิง
มีนางสมหมายอยู่เล่ซึ่งไปขอเลขเด็ดที่วัด

แล้วก็เด็กพาไปชี้จุดต้นโพที่จมน้ำ
ก่อนที่เด็กจะฟื้นนะฮะ
แล้วก็จำเหตุการณ์ที่ผ่านมาไม่ได้เลยว่า
เด็กเขาพาไปดูที่จุดต้นโพจมตรงไหน

จากนั้นชาวบ้านได้ช่วยกันจ้างรถเครนขนาดใหญ่
ช่วยยกต้นโพขึ้นไปไว้ข้างกำแพงวัด
ก่อนจะทำพิธีเส้นไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคล
ท่ามกลางชาวบ้านนับพันคนเลยนะครับ
ขณะที่นำต้นโพขึ้นไปเนี่ย
เจ้าแม่สบายทองกิ่งก็เข้าสิงร่าง
เด็กอายุ สิบเอ็ด ปีอีกครั้งหนึ่ง
บอกดีใจที่จะได้มาอยู่กับน้อง
และยังมีผู้หญิงอีกคนถูกประทับทรงด้วยในงานนี้

ชาวบ้านเนี่ยยังไม่ได้ยังไม่ได้ทาแป้ง ต้นโพต้นนี้นะครับ
แต่ว่าก็เมื่อจะถึงวันที่เลขจะออกแล้ว
ก็เลยใช้อันนี้เลขสิบเอ็ดละกัน
ใช้เลขสิบเอ็ดซึ่งเป็นเลขอายุของเด็กหญิงที่ถูกประทับทรงนะครับ
บอกว่าจะต้องถูกรางวัลอย่างแน่นอน